ที่พิศนุโลกนะคะชายวัยห้าสิบแปดปีค่ะ
ถูกเพื่อนใช้ไม้ตีที่หัวและใบหน้าจนเสียชีวิตที่หน้าบ้าน
หลังเกิดเหตุตำรวจคุมตัวเพื่อนร่วมวงเล่าไปสอบสวน
สารภาพค่ะบอกว่าที่ก่อเหตุเนี่ย
เกิดจากผิดใจกันเรื่องไข่ไก่ทำกับแกล้มเท่านั้นเองนะคะ

ตำรวจสพแก่งโสภาตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายหน้าบ้าน
ในตะบนบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
พบศพนายภาคภูมิสุขตาอายุห้าสิบแปดปีนอนเสียชีวิต
สภาพศพมีบาดแผลถูกคนร้ายใช้ของแข็งตีที่ศีรษะและใบหน้า
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ที่เกิดเหตุพบไม้ไผ่ยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
คล้ายด้ามเสียมเปื้อนเลือดวางอยู่ข้างบ้าน

ในบ้านพบขวดเหล้าขาวหนึ่งขวด
พลาสติกและจานสังกษีใส่กับแกล้ม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านหินประกายให้ข้อมูลว่า

ก่อนเกิดเหตุก็นั่งดื่มเหล้ากับนายเปียบและนายชาย
จากนั้นช่วงสามทุ่มครึ่งก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน
ก่อนกลับนายชายยังเอาหมอนมาหนุนและห่มผ้าให้กับผู้ตายด้วย
เพราะนึกว่าเมานอนหลับอยู่หน้าบ้าน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผู้ตายทะเลาะกับในเปรียบ

กระทั่งช่วงเช้าชาวบ้านโทรมาบอกว่า
นายภาคภูมินอนตายอยู่หน้าบ้าน
หลังเกิดเหตุตำรวจได้นำตัวเพื่อนร่วมวงเล่า
ทั้งสองคนไปสอบสวนแล้ว
ที่เขาจะมาจ้างให้แกไปทำงานนะคะ เห็นมีกินกันอยู่สองคน อีกสองคนเพื่อนแกนะคะ ชื่อนาย เปียบพาคำป้องกับ
ตำรวจชุดสืบสวนนำตัวในเปรียบ
พาคำป้องอายุห้าสิบเอ็ดปี

นั่งดื่มเหล้าด้วยกันมาสอบสวน

ในที่สุดในเปรียบรับสารภาพว่า
ทะเลาะกับผู้ตายจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
เป็นเหตุให้เพื่อนที่นั่งร่วมกินเหล้าเป็นประจำ
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านจริง
จากการสอบสวนในเปรียบให้การว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ซื้อไข่ไก่ใส่ถุงไปสิบฟอง
กับเหล้าขาวขวดเล็กหนึ่งขวดไปที่บ้านของผู้ตาย
ซึ่งตอนนั้นผู้ตายนั่งดื่มเหล้าขาวกับนายชาย

หลังดื่มกันสักพักกับแก้มหมด
ผู้ตายจึงขอไข่ไก่จากในเปรียบ

เพราะจะซื้อไว้ไปทำกับข้าวที่บ้าน

เนื่องจากมีเรื่องบาดหมางใจกันหลายเรื่อง

ผู้ตายได้เดินตามมาพร้อมกับใช้ไม้ไผ่

ฟาดศีรษะผู้ตายหลายครั้งจนล้มลง

ขณะที่นายอเนก

เหนื่อยจากการทำงานเลยไม่ได้ไปร่วมวง

คือตัวเองในชายในเปรียบและผู้ตาย

ด้านน้องสาวผู้ตายนำศพพี่ชาย
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหินประกาย
ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
เผยพี่ชายมักกลับมาบ้าน
พร้อมกับแผลฟกช้ำตาเขียวเป็นประจำ

แต่จริงแล้วชกต่อยกันในวงเล่า
แต่ครั้งนี้รุนแรงที่สุดเพราะถึงขั้นเสียชีวิต
อยากให้ในเปรียบรับกรรมที่ก่อไว้

เพราะกลัวเพื่อนในวงเล่าจะเอามาติด
โดยได้คิวฉีดวัคซีนวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้
แต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิตก่อน

ไว้ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน